นี่เลยช่วงพักหยุดนะคะหนีโควิดนะคะบ๊ายบายกรุงเทพ
ไปพักร้อนพักกายที่ดอยปู่หมื่นนั่นเองนะคะ
ซึ่งอยู่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดของเธอค่ะ
เธอได้ทำคลิปแนวรีวิวคุณผู้ชมน่าดูน่าเที่ยวมากนะคะ
ทำให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของไร่ชานะคะ
ซึ่งเป็นธุรกิจที่บ้านของเธอทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ
เห็นภาพจากคลิปแล้วน่าไปเที่ยวเนาะ
และอีกหนึ่งโมเมนต์น่าประทับใจก็คือริชชี่ค่ะ
นำหน้ากากอนามัยนะคะไปแจกจ่ายให้กับเด็กเล็กเด็กน้อยบนดอยให้ได้ใช้กันนะคะ
เพื่อป้องกันตัวเองจากการระบาดของไวรัสนั่นเองค่ะ
แต่ละภาพดูละมุนทุกช็อตจริงนะคะ
นิ่งที่ลิชชี่ถ่ายกับต้นไม้ใบชาพร้อมกับชุดคนเมืองเนี่ย
ถือว่ามีความเป็นแฟชั่นนิสต้านะคะแบบก็น่าเอ็นดูกันไป
ส่วนงานละครต่างของน้องลิชชี่ก็เดี๋ยวคงจะคลี่คลายแล้วคงจะกลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ

ลุคแบบนี้ก็น่ารักดีเดี๋ยวยังไงเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวกันอย่างแน่นอนนะคะ